คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยมันมีทั้งในมุมของความเชื่อและมุมของวิทยาศาสตร์
แต่ถ้าเกิดดิฉันเล่าดิฉันจะเล่าแบบสุดทั้งสองมุมเลยนะ
อย่าเพิ่งส่งข้อความมาต่อว่ากันนะ

หินประหลาด ก้อนหินสองก้อนนี้เป็นหินประหลาดที่ตกมาจากฟากฟ้าแน่
แต่ลักษณะมันแปลกจริง
มันไม่เหมือนก้อนหินก้อนไหนในโลกเลยคุณบุ๊ค
ดูท่าทางดูรูปทรงมันสิคุณขวัญ

นี่ค่ะก้อนหินก้อนหนึ่งนะนะ
กลมเหมือนกับหินทรายขนาดใหญ่ใหญ่แบบ

แต่พอเอาไปชั่งน้ำหนักคือสองโลกว่า

ลูกกลมผมมองลายเหมือนกระดองเต่าเลย

ส่วนอีกอันนึงนะอีกก้อนนึงนะ
เป็นวงรีหน่อยนะเห็นไหมคะ

ที่บ้านนี้เขามีหินลายประหลาดเยอะไง
ใช่แต่ว่าให้โฟกัสอยู่สองอัน

คือลักษณะวงรีหน่อยออกสีเหลืองไข่

ผิวมันก็เหมือนตะข่ายเห็นไหมคะ

แต่พอดูใกล้อะคุณมันเหมือนกับแบบ
เป็นเถาวันแข็งเหมือนเนื้อหิน

ทีนี้เขาบอกว่าทางคุณไพศาลมูลพรมมีเนี่ยนะเจ้าของก้อนหินลายประหลาดเนี่ยนะเขาทำไร่ข้าวโพดอยู่ที่อำเภอตากฟ้าที่นครสวรรค์
ใช่ไหมเนี่ยคุณไพศาลเนี่ยเขาไปเจอเจอหินทั้งสองก้อนเนี้ยพี่พี่เจอเมื่อไหร่อะ โอ้ยต้นเดือนที่ผ่านมานี่ตามมาเลยน้องนักข่าวดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันโผล่ออกมาจากพื้นดินพี่นะขุดขึ้นมาพี่ไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่โน่นในหมู่บ้านดูหลายคน เนี่ยพาไปดูเลยฮะ
เคยเป็นวัดเคยมีแหล่งน้ำตั้งแต่สมัยโบราณ
แล้ว วันเวลามันผ่านไปอะมันก็คงสิ่งปลูกสร้างมันล่มสลายใช่ไหม แล้วยังไงต่อฮะ
แล้วก็หินรูปร่างต่างมันอาจจะเป็นเครื่องใช้สมัยโบราณก็ได้นะ
ถ้าอย่างนั้นจะกลายเป็นหินโบราณอายุแบบหลายปีแบบนี้
แต่ชาวบ้านบางส่วนบอกว่าจำได้ไหมล่ะตอนเมื่อหลายสิบปีก่อน
โอ้โหนี่ย้อนไปนานนะเคยมีวัตถุประหลาดตกลงมาจากท้องฟ้า
ดังนั้นไม่ใช่พบหินประหลาดแค่สองก้อน
แต่ก่อนมีตำนานเล่าขานโอ้โหหินตกมาจากท้องฟ้าเต็มไปหมดในพื้นที่ตรงนี้เหรอ
ใครกล้าเข้าไปดูเลยตอนนั้นเพราะว่ามันมืดด้วย

อีกอย่างหนึ่งตรงนี้มันเป็นป่าติดกับเนินเขาไง

แต่อันนี้เป็นคำบอกเล่าของชาวบ้านนะ
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเล่าขานต่อกันมานะฮะ
เอาจริงผมก็อยากให้หน่วยงานมาตรวจสอบหน่อย
หินพวกนี้อายุมันเท่าไหร่มันโบราณมากขนาดไหน
และเป็นหินที่มาจากไหนตกลงมาจากฟากฟ้าจริงหรือเปล่า
จริงผมเก็บก้อนหินเอาไว้เยอะเลย
มันมีหลายรูปทรงเมื่อกี้ไงที่พี่เขามาตั้งเรียงให้ดู
ทีนี้แหมคุณผู้ชมก็ช่างรู้ใจ
ทำไมฮะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกรู้เลยจะถามค่ะจะถามอาจารย์อ๊อดใช่ไหมล่ะใช่ค่ะ ครับ

อาจารย์ออสก็ต้องมุมวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
คืออาจารย์ออสบอกว่าจริงจะมีการแยกหินออกมาเป็นสามประเภท
หินอัคคนีนะ หินชั้นนะ หินตะกอนแล้วก็หินชั้นหรือว่าหินตะกอน

ไม่ใช่หินชั้นหินเธอหินชั้นหินตะกอนในหมวดเดียวกัน
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหินแปรแต่หินที่เจอเนี้ยมันคือหินแปรคุณบุ๊ค
เป็นหินธรรมดาที่อยู่ในสามประเภทนี้แหละไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกับวิทยาศาสตร์เลย
นี่แล้วเสียงที่ได้ยินบนท้องฟ้าล่ะ อาจจะมาจากสะเก็ดดาวที่ลักษณะเป็นสีดำ
มีส่วนผสมคล้ายกับหินแปรที่พบเจอที่มีลักษณะเป็นริ้วรอย
เป็นหินที่มีส่วนประกอบของแร่ธาตุก็ได้
อ่าคุณผู้ชมแซวมา อ่านักข่าวชวนไหว้อีกแล้ว ครับ
ไม่ได้ชวนไหว้อันนี้เรานำเสนอทั้งสองมุมแล้วค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นหินที่เจออาจารย์ออสบอกว่าเป็นหินแปรที่เกิดจากการเย็นตัวที่ไม่เท่ากันของลาวา
มันก็เลยเป็นริ้วรอยมันก็เหมือนเป็นลายกระดองเต่าแบบที่คุณบุ๊กบอกนั่นแหละ ปกติ ครับ ไม่ได้มี ความเชื่อมโยงใดๆกับไสยศาสตร์หรืออะไรนะครับส่วนที่บอกว่า ได้ยินเสียงบนท้องฟ้านะ

หินแปรที่เห็นก็คือหินแปรนะครับที่เกิดจากการเย็นตัวที่ไม่เท่ากันของลาวานะครับเราก็จะเห็นริ้วรอยเป็นเรื่องปกติครับ ในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับอาจารย์ออสก็ชี้แจงชัดเจนนะ

แต่ถ้าเป็นความเชื่อของท่านเราก็ไม่ว่ากันนะ
ถ้าเห็นว่าหินนี้มันลายประหลาดดีจะเก็บไว้ซะหน่อยก็ไม่มีปัญหา

บางคนก็เก็บเอาไว้เอาไปตั้งทับกระดาษไปวางของหรือเก็บสะสมเอาไว้
สมมุติเก็บมาเอามาทับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งทำไง?
ต้องไหว้อะไรก่อนต้องไหว้หินไหมอย่างนี้
คุณผู้ชมบอกว่าคุณผู้ชมก็ตลกนะเนี่ย

อยากชวนมาอ่านข่าวด้วยกันจริงคนละแปลกันนะจ๊ะ
มุกเดียวผมเลยหินฉันนะไม่ใช่หินเธอ